เนื่องกันเลยนะคะคุณผู้ชมมาดูเรื่องที่พาดหัวหน้าหนึ่ง

เพราะว่าเกิดขึ้นในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันเลย
ใช่ครับ ครับ สิบห้า กับ สิบหก
แล้วก็สองจังหวัดอุดรธานีหนองบัวลำพู

ให้ระวังผู้ชายสูงประมาณ๑หกสิบห้าเซนติเมตรนะฮะ
อายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ปี

ฆ่าหันศพและฆ่าปาดคอในสองจังหวัด
ใช่ก็คือที่อุดรกับอีกหนึ่งจุด

ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมตำรวจหนองบัวลำพู
สามารถรวบตัวคนร้ายต้องสงสัยได้แล้ว
โดยคนร้ายคนนี้ได้ทำร้ายร่างกายเหยื่ออีกสองคน

แล้วก็เร่งรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆเพื่อที่จะมัดตัว
คือตำรวจเขากดดันหนักเลยนะครับ
ใช้ร่มบินในการบินค้นหาในพื้นที่เลย
กดดันจับกลุ่มคนร้ายอย่างหนักเลยนะครับ
ซึ่งนายสถาพรศรีเชียงสาอยู่หมู่เก้า
บ้านพรนิยมที่ตำบลโนนสว่างอำเภอเมืองบึงกาล
ก็ถูกตำรวจสถานีตำรวจภูทรนากลางจังหวัดหนองบัวลำพู
นำตัวไปสอบสวนจากการที่เป็นผู้ต้องสงสัย
ฆ่าหันศพนายปัญญาทองศรีอายุ ห้าสิบ ปีที่บ้านหนองหาง
ตำบลเชียงพินอำเภอเมืองอุดรธานี
แล้วก็นายสำรานศรีมุงคุณอายุ หกสิบสอง ปีอยู่หมู่ สอง
บ้านโนลงามตำบลนาดีอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ
ครับโดยคนนี้เขาถูกฆ่าปาดคอนะ
ยังไม่ทันได้โดนหั่นตำรวจบอกว่า
เพราะว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนเดียวกันแล้วก็ไม่มีเวลาในการหั่นศพที่สอง
ก็นอกจากนี้ผู้ต้องสงสัยรายนี้
ยังได้ทำร้ายพ่อค้าขายหมูกับหญิงวัยห้าสิบสามปีด้วย
ช่วงเช้าเมื่อวานค่ะตำรวจสถานีตำรวจภูทรสุวรรณคูหาก็รับแจ้งเหตุ
พบศพคนถูกฆ่าบนถนนสายดังกล่าว
ก็เลยไปตรวจสอบแล้วก็พบศพชื่อนายสำราน
อยู่ห่างจากหมู่บ้านโนนงามประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร
คืออย่างที่คุณสืบสกุลบอกบริเวณลำคอถูกฟันจนเกือบขาด
แล้วก็มีชาวบ้านแจ้งด้วยนะคะบอกว่า
พบวัยรุ่นขี่จักรยานยนต์ฮอนด้าคลิกสีขาวคาดแดง
เข้าไปในโรงเรียนของหมู่บ้านช่วงบ่ายของวันที่ สิบห้า กันยายน
แล้วก็รูปภัณฑ์สันธารคล้ายกับคนร้ายที่ก่อเหตุ

เพราะว่ารถจักรยานยนต์ฮอนด้าคลิกสีขาวคาดแดง
เป็นรถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิตรายแรกที่ถูกฆ่าหันศพที่ อุดรใช่
แล้วก็คนที่ก่อเหตุเนี่ยคือน้ำมันหมด
ก็เลยขับรถจักรยานยนต์ไปเติมน้ำมัน

ก็นอกจากนั้นเนี่ยนะคะเสื้อผ้าโดยเฉพาะรองเท้าผ้าใบสีฟ้านี่คือเหมือนเหมือนกัน
ขณะเดียวกันค่ะชุดสืบสวนที่ออกไปหาข่าวก็ได้เบาะแส
คนในลักษณะไม่สมประกอบเดินลากมีดไปตามถนนในพื้นที่รอยต่อ
ระหว่างตำบลนาดีกับเขตอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพู

หลังจากนั้นก็ปักใจเชื่อว่านี่แหละ
คือคนที่ก่อเหตุฆ่าปาดคอนายสำราน
แล้วก็ก่อเหตุที่จังหวัดอุดรธานีด้วย

ก็คือใช้มีดฟันบริเวณลำคอในช่วงก่อนช่วงเช้าตรู่
แต่สองเคสที่ไม่เหมือนกันคือ
อีกอีกเคสหนึ่งเนี่ยคือฆ่าแล้วก็มีการหั่นศพด้วย ฆ่าหันศพ

ก่อนหน้านี้ที่มีการ นำตัวของผู้ต้องสงสัยคืออีกคนนึงนะ
ชื่อนายอนุรักษ์โนฤทธิ์อายุ สามสิบสาม ปี
คนในพื้นที่อุดรธานีมาสอบปากคำ
ปรากฏว่าคนคนนั้นเป็นแค่ผู้ต้องสงสัยนะ
ถึงแม้ว่าจะสนิทกับผู้ตายคนแรกก็จริง
แต่หลังตำรวจสอบปากคำเรียบร้อยแล้ว
ก็พบว่าผู้ต้องสงสัยเนี่ย
ก่อนหน้านี้อาจจะอยู่ในที่เกิดเหตุกับผู้ตาย
แต่ว่าหลังจากที่แยกย้ายกันไป
ก็ออกไปต่างพื้นที่แล้วก็มีพยานรู้เห็นว่าอ่า
คนที่คนที่เอารถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิตรายแรกมาเติมน้ำมัน
ไม่ใช่นายอนุรักษ์แต่เป็นลักษณะเหมือนนายสถาพรนะครับ

ใช่ตำรวจก็เลยปล่อยตัวนายอนุลักษ์ไป
แล้วก็ล่าสุดเมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนี้
ชาวบ้านโนนสวรรค์ตำบลอุทัยสวรรค์จังหวัดหนองบัวลำพูเนี่ย
ก็ได้จับกลุ่มชายวัยรุ่นอายุประมาณ ยี่สิบ ปี
ที่ไปก่อเหตุใช้มีดฟันนายพลเทียนโสภาอายุ สามสิบสอง ปี
พ่อค้าขายหมูบริเวณหน้าบ้านได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ
แล้วก็นางเหงาดอนปราบอายุ ห้าสิบสาม ปีได้รับบาดเจ็บสาหัส
ซึ่งตำรวจก็ควบคุมตัวไปสอบสวน
เบื้องต้นผู้ต้องสงสัยก็ให้การวกวน
จากการตรวจสอบก็ทราบชื่อว่าชื่อนายสถาพร
แล้วก็ตรวจปัสสาวะไม่พบว่าเป็นสีม่วงนะคะ
แต่ก็ได้ตรวจสอบข้อมูลเพื่อนำไปเปรียบเทียบ
กับคนร้ายที่ก่อเหตุทั้งสองจังหวัดว่าเป็นคนเดียวกันหรือไม่
ซึ่งตอนนี้ตำรวจจะรวบรวมพยานหลักฐานอื่นประกอบคดี

ตอนนี้ได้ควบคุมตัวเอาไว้อย่างเข้มงวดนะคะ
ก็คือต้องดูพยานหลักฐานต่างประกอบกันด้วย
ถ้ารู้ชัดว่าเป็นคนร้ายที่ก่อเหตุสะเทือนขวัญทั้งสองจังหวัดแล้ว

เพราะว่าตอนนี้ชาวบ้านก็หวาดภาวะอยู่นะครับ
คุณก็หลังจากก่อเหตุสองเหตุแล้วเนี่ยนะคะ

เพราะว่ากลัวจะมีคนที่เป็นรายที่๓
แล้วก็หลังจากก่อเหตุทำให้ชาวบ้านเขาไม่กล้า
ที่จะออกไปนอกพื้นที่ไม่กล้าออกนอกบ้านตอนกลางคืน